เมื่อเช้าก็มีเหตุยิงกันตายนะคะอันนี้ก็โหดไม่แพ้กันค่ะ
ผู้ชายคนนึงถือปืนเขาบอกว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ไปยิงยายอายุเจ็ดสิบปีตาย
พอลูกยายจะเข้ามาช่วยไปไล่ยิงลูกยายอีก

แล้วสุดท้ายไปจุดไฟเผามอเตอร์ไซค์เผารถจนวอดไปหมด
คือตอนนี้ตำรวจจับตัวได้แล้วคำถามก็คือว่า

นี่เป็นนาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปจับตัวนาย

วงนะคะอายุสี่สิบแปดปีไปจับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ

พร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์ที่สร้างจากแป๊บเหล็ก
เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าปกติในพื้นที่เขาเรียกว่าปืนอีโบ๊ะ
แล้วก็มีกระสุนปืนลูกซองจำนวนนึงด้วยนะคะ

ยายเข็มแกอายุเจ็ดสิบปีอะ
ไปยิงคุณยายจนตายอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
กระสุนนี่เข้าตัวหลายจุดเลยนะคะ
แล้วก็จุดไฟเผากระบะสี่ประตูวอดทั้งคัน
มอเตอร์ไซค์ของยายเข็มก็ล้มอยู่ข้างรถกระบะก็ไหม้ไปด้วยอีก
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายบุญหนักเนี่ย
ไปที่สพปทุมรัฐเพื่อสอบปากคำทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นนาทีที่ยายเข็มเนี่ยแกขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้าน ตอนเจ็ดโมงห้าสิบแปดนาที
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรนั่นค่ะยายเข็มก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
หลังจากที่ยายเข็มแกขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกล้องวงจรปิดไป
ก็จะเห็นว่ามีลูกชายขับรถกระบะมาด้วยความเร็วค่ะ
นี่ ลูกมาแล้วก็ขับกระบะ

วงจรปิดบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามเยื้องกับจุดเกิดเหตุ
จะเห็นว่ายายเข็มแกขี่รถผ่านไปตอนเจ็ดโมงห้าสิบแปดใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นยายเข็มแกก็ดับเครื่องแล้วเสียงปืนก็ดังเลยค่ะ
หลังจากนั้นวงจรปิดมุมเดียวกันก็จับภาพลูกยายเข็มขับกระบะมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ผ่านตรงจุดนี้ไปตอนแปดโมงสิบสามนาทีนี่ค่ะ
แล้วพอลูกชายของยายเข็มจอดรถไม่ถึงหนึ่งนาที
ก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันและเสียงปืนก็ดังขึ้นอีก
โมงสิบเก้านาทีนายบุญหนักคนก่อเหตุ
เดินมาที่หน้าบ้านหลังเนี้ยที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ

นี่ ส่งเสียงโวยวายเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยค่ะ
แปดโมงสามสิบหกนาทีจะเห็นควันไฟสีขาวลอยขึ้นมาค่ะ
คือจุดไฟเผารถกระบะแล้ว จนแปดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีตำรวจก็จับตัวนายบุญหนักเอาไว้ได้นะคะ
นี่ค่ะ ก็มีทั้งวงจรปิดมุมนี้แล้วก็มีทั้งภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรงจุดเกิดเหตุเห็นภาพรถกระบะสีขาวของลูกยายเข็มไหมคะ
ไหม้วอดเลยนะคะก็มีเชือกกั้นเอาไว้ด้วยเป็นพื้นที่ ต้องห้ามไม่ให้คนไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติมไปแล้ว
ได้คุยกับลูกสะพ้ายของคุณยายเข็มค่ะก็บอกว่า
เมื่อวานเนี่ยลูกน้องที่ร้านมาส่งปูนส่งอิดที่บ้านของนายบุญหนักอยู่เลย
จะมาต่อเติมบ้านให้ ก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรบาดหมางใจกันนะ
คิดว่าบุญหนักคลั่งยาหรือเปล่าหลอนยาหรือเปล่า
เพราะอาทิตย์ก่อนเนี่ยบุญหนักก็เพิ่งจะมาที่ร้านเพื่อสั่งของเกาะสร้างบ้าน
แล้วก็สอบถามเรื่องกล่องวงจรปิดเอ่ยอะไรเอ่ยอยู่เลยอะค่ะมันยังดูปกติดีทุกอย่างเลย
ช่วงบ่ายค่ะครอบครัวและญาติของคุณยายเข็มก็ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็แน่นอนเต็มไปด้วยน้ำตาค่ะ
ลูกชายของคุณยายเข็มคนที่เป็นเจ้าของกระบะสีขาวที่ถูกเผา
และเป็นคนที่ถูกไล่ยิงด้วยอีกคนนึงก็เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
พอรู้ข่าวว่าแม่ถูกยิงผมเนี่ยรีบบึงรถมาหาแม่เลย
จะพาแม่ไปส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นน่ะคนก่อเหตุยืนถือปืนที่ลักษณะคล้ายท่อนเหล็กอยู่
ผมก็ตะโกนถามมันว่ามึงมาทำแม่กูทำไม
ผมก็วิ่งเข้าไปประคองจะอุ้มแม่ขึ้นรถ
คนก่อเหตุก็ยิงรถผม

แล้วก็นั่งดูมันเผารถต่อหน้าต่อตาเลย

ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัว

แม่ผมเสียแล้วจับชีพจร

เขาเดินมาผมผมผมมองเขาว่าเป็นท่อนเหล็กนึกว่าไม่ใช่ปืน
ผมก็ตะโกนใส่เขาคุณทำแม่ผมทำไมแม่แม่ผมมีอะไรไงคุณทำ
ฆ่าแล้วแม่ผมยังไม่ตายเขาบอกยังไม่ตายเลย
เอาค้อนมาทุบหัวแม่ผมอีกตรงศีรษะเนี่ยตรงเนี้ย
เขาไม่ใช่คนแล้วพี่ถ้ามีเรื่องกันสักนิดผมไม่ว่านะพี่

แล้วก็แม่ผมก็เดินทางไปทำมาหากินทุกวัน
ไม่มีเรื่องกับคนนี้เลยครอบครัวคนนี้ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรกันเลย
จากนั้นคุณจ๋าก็เดินทางไปที่สพปทุมรัฐนะคะ
ติดตามเรื่องทางคดีอะค่ะ จริงๆคุณจ๋าได้คุยกับพี่สาวของนายบุญหนักด้วย ครับ
พี่สาวของนายบุญหนักค่ะก็เล่าบอกว่าตอนเช้าเนี่ย
ระหว่างที่คุณยายเข็มกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเปิดร้านขายของ
แล้วก็ขี่ผ่านหน้าบ้านของคนก่อเหตุ
ก็ได้ยินเสียงน้องของเธอเองพูดขึ้นมาบอก

ก็ช่วยกันโทรศัพท์ไปบอกลูกชายของยายเข็มอะ
ลูกชายเข็มก็เลยรีบขับกระบะมาพาแม่ไปโรงพยาบาล
แต่นายบุญหนักก็ยิงปืนอีกนัดนึง
ลูกชายยายเข็มและเพื่อนบ้านต้องวิ่งหนีตายกันโอละหมาน
ก่อนที่บุญหนักจะเอาน้ำมันไปราดใส่กระบะจุดไฟเผา
เราก็ถามนะว่าเอ๊ะบุญหนักกับยายเข็มเขาเคยมีเรื่องอะไรมาก่อนหรือเปล่า อืม

คิดอย่างอื่นไม่ออกน่าจะคลั่งยาสาเหตุนี้แหละ
เพราะน้องชายติดยา
ชอบอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใคร

คันมีก็คืออันนั้นล่ะคือคือติดยานั่นล่ะ คือกินยาคือคลั่งจั่งซี้ล่ะ
ครั้ง ผู้ใดเขาก็ว่าอันเดียวนี่ล่ะ เขาเป็นมานานหรือยังคะ เป็นมา ว่าแม่นสิโดนแล้วติเฮ้อแม่ใหญ่ อืมพฤติกรรมก็เป็นยังไงบ้างเนี่ย พฤติกรรมก็ ย่ำ
ไปนาก็ไป ยามอยู่เรือนก็อยู่จั่งซี้ล่ะแต่ว่าหั้งบ่สุงสิงกับผู้ใดปานใดจั่ง ซี้แหม เออ มัก อ๋อค่ะ อืม กับเพื่อนบ้านคนอื่นๆเนี่ยเขา หาเรื่องอะไรไหมคะหรือยังไง ทะเลาะ บ่ มี บ่บ่ค่อยมี
แต่ว่าเป็นคน เป็นคนบ่มีผู้หัวซ่าแหม ได้คุยกับตำรวจสภ.ปทุมรัฐ
ตำรวจคุมตัวนายบุญหนักไปสอบสวน
แล้วก็บอกว่าปมการก่อเหตุเนี่ย
โกรธแค้นคุณยายเข็มค่ะ

หนักบอกว่าก็เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมานาน

แต่พอก่อเหตุไปแล้วก็อยากจะขอโทษครอบครัวของยายเข็มนะ
ความแค้นส่วนตัวมั้งครับ ครับ ครับครอบครัว อ๋อเคสส่วนตัวเหรอ คะกับกับคนตายเหรอคะ อ่าแค้นเรื่องอะไรกันนะคะพี่หนัก ก็ประมาณ
ก็บอกจอดประมาณนั้นนะครับ อืมแล้วได้มีการพูดคุยอะไรกันต่อไหมคะ อืมจากนั้นก็คือพี่ก็ยิงเลยเหรอคะ อืมอยากขอโทษอะไรครอบครัวเขาไหมคะพี่สุดท้ายแล้ว ไม่ครับ ครับ ก็เสียใจด้วยธรรมดานะครับ ประมาณนั้นอืม

แล้วก็ข้อหาพรบออาวุธปืนทั้ง
การครอบครองการพกพาแล้วก็โดนข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น
ตอนนี้ถูกคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วคุณผู้ชมบอกต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ
ลักษณะทรงนี้บุญไม่หนักบาปน่าจะหนักกว่า
บางคนบอกอันนี้บุญหนักหรือกรรมหนัก อืม